แล้วก็ทำให้หายใจแรงมากจริงค่ะ

สดส่งตรงจากสวิตช์ภาพนี้เลยค่ะคุณผู้ชม โอ้โห
เขาขอแต่งงานกันแล้ว

หมากเขาลงคิมเขาลงเป็นภาพแบบกอดกัน

คือจริงก่อนหน้านี้ที่เราเคยทั้งสัมภาษณ์
แล้วก็ไปเจอมาคือหมากแล้วก็เพื่อนผู้จัดการ
เห็นมากเนี่ยบอกว่าพกไปทุกที่เลย

ทำไมมีแบบว่าช็อตยาย่าณเดชน์ไปด้วย
มีการรวมตัวกัน ค่ะ นะคะ

รับรองว่าพรุ่งนี้เราทำสกรูปเต็มอัดแน่นแน่นอนนะคะ
แล้วก็ต้องบอกว่าดีใจด้วยนะคะ

เป็นคู่ที่เราลุ้นมาตลอดจริงๆค่ะ อืมใช่ค่ะ